คุณผู้ชมค่ะคุณทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ได้โพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์หรือ เอ็กซ์ นะคะ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาคล้ายกับเป็นการตอกย้ำว่า
ไม่เลื่อนแล้วพรุ่งนี้กลับไทยแน่นอน
สิงหาคมเก้านาฬิกามาด้วยเครื่องบินส่วนตัวที่สนามบินดอนเมือง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยืนยันกับนักข่าวนะคะว่า
น่าจะมาแน่นอนก็มีการเตรียมความพร้อม

เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูข้อความที่โพสต์เอาไว้นิดหนึ่ง
พรุ่งนี้เก้าโมงเช้าผมขออนุญาตกลับไปอาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินไทย
และร่วมอากาศหายใจกับพี่น้องคนไทยด้วยคนนะครับ
นี่ค่ะ ก็เหมือนจะเป็นการตอกย้ำว่า
แหมไม่เลื่อนแล้ว ไม่เลื่อนแน่ๆอย่างนี้นะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยืนยันเหมือนกัน
ว่าได้รับการประสานว่านายทักษิณชินวัตรอดีต
ยกรัฐมนตรีจะเดินทางกลับประเทศไทยในวันพรุ่งนี้
ตอนนี้เหลือเพียงแค่การยืนยันจำนวนผู้โดยสารและเที่ยวบินทั้งหมดอย่างชัดเจนอีกครั้ง
คือเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้มันมีรายงานข่าวว่าได้มีการส่งรายชื่อใช่ไหมคะ
ผู้ที่จะเดินทางกลับมาแต่เอ๊ะไม่มีชื่อคุณทักษิณแต่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
คือวันนี้ค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีการซักซ้อมมาตรการดูแลความปลอดภัย

เพื่อผ่านการตรวจและยืนยันตัวตนจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
จากนั้นตำรวจกองบังคับการตำรวจนครบาลสอง
จะรับมอบตัวเพื่อลงบันทึกประจำวัน
และนำตัวไปสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง

เพื่อยืนยันว่าเป็นบุคคลตามหมายสารและออกหมายขัง
ออกจากสนามบินแล้วเดินทางแบบนี้
ค่ะ ขึ้นโทเวย์ไปลงยมราช
เลี้ยวซ้ายเข้าสนามหลวง
ผ่านอนุสวรีประชาธิปไตย
เข้าสู่สารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ทีนี้ค่ะพอเสร็จกระบวนการทางศาลเรียบร้อยแล้วอะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
จากนั้นจะต้องส่งตัวคุณทักษิณ

เพื่อนำตัวไปควบคุมที่เรือนจำ
โดยใช้เส้นทางผ่านอนุสวรีประชาธิปไตย

ลงดินแดงแล้วก็ขึ้นโทเวย์ไปลงงามวงวาน
เลี้ยวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ซึ่งตำรวจจะดูแลความปลอดภัยและการจราจรทุกจุดทุกขั้นตอน
สำหรับการดูแลความปลอดภัยอดีตนายกรัฐมนตรี
ก็จะดูแลเช่นเดียวกับการดูแลบุคคลสำคัญ
เนื่องจากว่าอาจจะเกิดเหตุอันตรายได้
ส่วนแผนรองรับมวลชนที่จะมาให้กำลังใจ

ยืนยันว่าทุกอย่างมีมาตรการและเตรียมความพร้อมเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่ามวลชนที่จะมาให้กำลังใจจะมีมากน้อยขนาดไหน
ส่วนรายงานข่าวด้านความรุนแรงอะไรยังไม่มีนะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าตำรวจก็ไม่ประมาทค่ะ
ว่าจะจะเดินทางมาแต่ว่าเราก็ขอความชัดเจนเรื่องเที่ยวบินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยังได้ไม่ได้กำหนด ถ้าเรารู้ว่า
ที่ของบกนสองนะครับเรื่องการรับมอบตัวนะครับต่างๆซึ่งหลังจากนั้นก็ต้องมีการที่จะต้อง นำตัวไปนะครับไปที่ศาลอาญา ของของ
ญาของการเมืองแผนกคดีอาญาของ ผู้ทำเรื่องของการเมืองก็ห่วงเรื่องความ ปลอดภัยเรื่องอะไรต่างๆเราก็ทำให้ดีที่สุดนะครับคิดว่า
ล่ะคุณยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีน้องสาวเนี่ยจะกลับมาพร้อมคุณทักษิณด้วยไหม
นักข่าวถามประเด็นนี้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
ท่านก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานเกี่ยวกับเรื่องของคุณยิ่งลักษณ์ค่ะ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทประจวบวงศุกร์
ก็ประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ

ในการเตรียมรับตัวอดีตนายกรัฐมนตรี
ซึ่งก็บอกว่าเตรียมความพร้อมแต่ละจุดไว้เรียบร้อยแล้ว

วลชนที่มารอรับก็ประสานกันแล้วว่า
คือทุกจุดที่คุณทักษิณจะต้องเดินทางไปเนี่ย
ก็เตรียมความพร้อมเอาไว้หมดแล้วยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
คือพรุ่งนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นรายการเลย
ว่าที่สารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
มันยังมีอีกคดีนึงคดีความของคุณสุเทพเทือกสุบัน
ตรองนายกอดีตกปปศเนี่ยนะคะ ก็คุณทักษิณต้องไปศาลเหมือนกันไง
หลายคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าอ้าวจะไปเจอกันที่ศาลหรือเปล่า
จากตัวคุณสุเทพและตัวคุณทักษิณจะไปเจอกันหรือเปล่า
มวลชนที่ไปให้กำลังใจ ทั้งที่ไปให้กำลังใจคุณสุเทพ ครับ
ไปให้กำลังใจคุณทักษิณที่สารดีกาเขาจะไปเจอกันหรือเปล่าที่นั่น
ทีนี้กองบังคับการตำรวจนครบันหนึ่งเขาก็ดูแลความเรียบร้อย
เตรียมความพร้อมกันเอาไว้เรียบร้อยแล้วอะค่ะ
มีความกังวลตรงไหนเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
ในเรื่องของมวลชนที่เขาจะมารับนี่เราต้องมีความเพิ่มความกังวลอะไรไหมฮะก็จะประสานนะประสานประสานผู้ที่นำมวลชนมานะครับว่าปริมาณจำนวนเท่าไหร่นะครับเราจะไปตรงไหนยังไงจะได้จัดเจ้าที่อำนวยความสะดวก
ครับตอนนี้การข่าวเนี่ยครับจะมีมวลชนไปให้กำลังใจบริเวณจุดไหนยังไงบ้างครับ
ก็ยังยังน่าจะมีทุกจุดนะฮะแต่ว่าปริมาณแค่ไหนยังไงเนี่ยกำลังประสาน
การข่าวตอนนี้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงไหมครับหรือว่าตอนนี้ทุกอย่างยังเรียบร้อย
ก็ยังยังไม่มีอะไรครับแต่ว่าก็ได้ประสานกันทุกหน่วยด้วยความใกล้ชิดนะครับ
ทีนี้ค่ะก็เหมือนกับว่าทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็ยืนยันความพร้อม
ในการกลับมาของคุณทักษิณในวันพรุ่งนี้นะคะ
ก็จุดหลักแน่นอนว่ามาถึงก่อนก็คือที่ท่ากัศยานดอนเมืองนะฮะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการเตรียมความพร้อมที่นั่นหน่อยนะครับ
เป็นจุดของธุรกิจของเครื่องบินส่วนบุคคลนะฮะ
จะมาตรงนี้นะฮะอยู่ในท่ากาศยานดอนเมืองนะครับ
วันนี้พลตำรวจโทประจวบวงศุกร์ ผู้ช่วยผบตรนะฮะ
มาร่วมประชุมวางแผนขั้นตอนการรับตัวคุณทักษิณนะครับ
โดยบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ว่าวันนี้เป็นการมาตรวจสอบความเรียบร้อยของหน่วยงานต่าง
ที่เกี่ยวข้องกับการเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติงานวันพรุ่งนี้นะฮะ
ซึ่งก็ตั้งแต่ท่ากัศยานดอนเมืองไปถึงศาลดีกาสนามหลวง
ไปถึงกรมรัชธรรมในส่วนของเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ
ส่วนเรื่องเส้นทางมีการเตรียมความพร้อมด้านการจราจร
แล้วก็ความปลอดภัยของทุกหน่วยงานไว้แล้วเช่นกันนะครับ
รายชื่อผู้โดยสารที่จะมาเครื่องบินลำเดียวกับคุณทักษิณตอนนี้ยังไม่สามารถตอบได้ คาดว่าคงจะชัดเจนเมื่อเครื่องบินเดินทางออกมาแล้วเนื่องจากเป็นเครื่องบินส่วนบุคคลนะฮะพอขึ้นบินจากทางต้นทางมา
ก็คงจะแน่ชัดว่ามีใครขึ้นบินมาบ้างนะครับ
แต่เครื่องบินเนี่ยจะมาลงจอดนะฮะซึ่งได้ประสานกับทางท่ากาศยานดอนเมือง
เอาไว้เรียบร้อยแล้วเช่นกันยืนยันเวลาที่จะมาลงจอดก็คือเก้านาฬิกานะครับ
ทางผู้ช่วยพบตรบอกว่าทันทีที่เครื่องลงจอด
พนักงานสอบสวนของกองบังคับการตำรวจนครบาลสองจะไปแจ้งข้อกล่าวหากับคุณทักษิณทันทีนะครับ
เนื่องจากเป็นการประสานมามอบตัว
เมืองเนี่ยนะฮะจะเป็นในส่วนอาคารจอดอากาศยานส่วนบุคคลหรือ เอ็ม เจส ต้องออกมาเหมือนกับผู้โดยสารปกติทั่วไปนะฮะ
ทีแรกมีข่าวว่าจะได้เจอได้เห็นหรือเปล่ารถเนี่ยอาจจะเข้าไปรับถึงประตูเครื่องบินเลยหรือเปล่า
ซึ่งทางตำรวจยืนยันว่าไม่มีนะคือประตูสี่ถ้าออกไปเนี่ยจะสามารถนำรถเนี่ยไปถึงประตูเครื่องบินได้
เพราะฉะนั้นยังไงคุณทักษิณเนี่ยต้องเข้ามาที่อาคารผู้โดยสารมายืนยันตัวตนกับเจ้าหน้าที่
ทำบันทึกการจับกลุ่มแล้วเดินออกมาหน้าอาคารเพื่อมาขึ้นรถของเจ้าหน้าที่
ท่านบอกว่าเก้า โมงคือถึงดอนเมืองถูกไหมครับ ครับ

หลังจากที่ลงจากเครื่องบินเสร็จก็ทำบันทึกจับกลุ่มในอาคาร วี ไอ พี นี่ถูกไหมครับ
ครับ เขาเขาทำสื่อเขาทำสื่อขอมอบตัวฮะ
ครับ อืมซึ่งซึ่งรถที่จะพาท่านไปศาลฎีกาเนี่ย เป็นรถของทางตำรวจหรือว่าของราชทัณฑ์มารับตัวเองครับ

ยังเป็นก็คือเป็นรถตู้ของตำรวจปกติ

เพราะฉะนั้นถ้าเป็นขั้นตอนแบบนี้ก็ก็จะได้เห็นคุณทักษิณใช่ไหม สำหรับคนที่เขาไปรอนะ หรือว่ารอดูข่าวอยู่ก็แล้วแต่ว่าเดินออกมาด้านหน้าอาคารผู้โดยสารก่อนจะขึ้นรถของเจ้าหน้าที่แล้วก็ไปต่อ คุณยิ่งลักษณ์ก็ตำรวจก็ยืนยันว่ายังไม่มีรายงานข่าวเรื่องคุณ ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ใช่ค่ะโอ้โหหน้าจอเราขึ้นเวลานับถอยหลังให้เลยพี่อุ๋ยนี่นะคะ ไปถึงเก้าโมงเช้าพรุ่งนี้นะ
ใช่ค่ะทีนี้ค่ะเรามาดูการเตรียมความพร้อมในสองส่วนนะคะ
ก็คือที่สารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะ
เดี๋ยวมิ้วพาไปดูที่ศาลกันก่อนค่ะก็มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของความปลอดภัย
บรรยากาศที่หน้าศาลวันนี้ตั้งแต่ช่วงบ่ายอะค่ะพลตำรวจโทประจวบวงศุขผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและตัวแทนจากศาลเดินทางมาเพื่อประชุมเตรียมความพร้อมโดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัย
บ่ายโมงที่หน้าศาลเนี่ยค่ะตำรวจสนชนะสงครามนำแผงรั้วเหล็กมากั้นนะคะก็จะแบ่งเป็นสองฝั่ง
ฝั่งฟุตปาดทางขวามือเป็นพื้นที่สำหรับรองรับมวลชนที่จะมาให้กำลังใจน่าจะมาได้สักประมาณแปดร้อยคนพื้นที่รองรับได้อะนะคะ
ส่วนซ้ายมือเป็นจุดที่ให้สื่อมวลชนปักหลักทำข่าวค่ะ ส่วนเส้นเกาะกลางตำรวจก็นำแผงรั้วเหล็กมากั้นไว้
ตรงกลางเนี่ยนะคะก็จะเว้นเฉพาะจุดที่เป็นทางม้าลายเท่านั้นนะคะ
ส่วนหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะที่เป็นจุดหมายปลายทางที่คุณทักษิณจะต้องไป
เราส่งทีมข่าวไปดูความพร้อมเรื่องสถานที่นะคะเจ้าหน้าที่ราชธรรมก็เตรียมเต็นต์มาตั้งที่หน้าประตูเรือนจำพิเศษเลย
สำหรับคนที่จะไปในวันพรุ่งนี้เต็นต์ในการรองรับมวลชนก็คือจะอยู่ซ้ายมือ
อันนี้คือถ้าหันหน้าเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะส่วนเต็นท์รองรับนักข่าวจะอยู่ทางขวามือ
คือเตรียมเต็นต์เอาไว้ให้แบ่งเลยมวลชนอยู่ฝั่งหนึ่งนักข่าวอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
เรือนจำพิเศษกรุงเทพประกาศงดเยี่ยมผู้ต้องขังทุกคดีในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ออกประกาศอย่างเป็นทางการนะคะลดความวุ่นวายเพื่อรักษาความปลอดภัยในเรือนจำ
ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยประกาศงดเยี่ยมแค่วันเดียวนะคะวันพรุ่งนี้
ก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมนะคะ
วันนี้เนี่ยสื่อมวลชนไม่ได้บันทึกภาพไม่ได้ไม่ได้สัมภาษณ์ใคร
ก็เหมือนกับว่าเป็นพื้นที่ควบคุมเดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง
กระทรวงยุติธรรมค่ะมีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน
เตรียมรับตัวคุณทักษิณเข้าสู่เรือนจำมอบหมายให้
ประหลัดกระทรวงยุติธรรมเป็นหัวหน้าชุดคุณสหการเพชรนรินนะคะ
ก็คือเมื่อสารมีคำสั่งให้คุณทักษิณต้องโทษ
พอเข้าไปในเรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วคุณทักษิณต้องปฏิบัติตามขั้นตอน
เริ่มตั้งแต่ทำทะเบียนประวัติตรวจสุขภาพ
เข้าสู่กระบวนการกักตัวป้องกันโควิด สิบเก้า สิบ วันนะคะ
วันแรกเนี่ยห้ามเยี่ยมเลยนะคะ
ส่วนอีกห้าวันเยี่ยมทางไลน์ได้
อันนี้เป็นไปตามมาตรฐานผู้ต้องขังใหม่ทั่วไป
ส่วนกรณีถ้าเจ็บป่วยค่ะตรงนี้น่าสนใจนะคะ
ถ้าเจ็บป่วยตามระเบียบปกติจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ถ้าผู้ต้องขังมีอาการป่วยจะมีแพทย์กรมราชธรรมตรวจก่อน
ถ้าอาการต้องส่งโรงพยาบาล
ก็จะส่งทันทะสถานโรงพยาบาลราชธรรม
แต่ถ้าแพทย์ลงความเห็นว่าป่วยหนัก
ก็จะต้องส่งต่อส่งต่อไปโรงพยาบาลตำรวจค่ะ
ซึ่งกระบวนการทางสุขภาพตรงนี้เนี่ย
จะขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยและดุลยพินิษฐ์ของแพทย์นะคะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศล่าสุดหน่อย
แถวถนนรัชดำเนินกลาง
บริเวณพื้นที่หน้าศาลดีกาแผนกคดีอาญา
ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ช่วงค่ำวันนี้เลยนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
เป็นการซักซ้อมขบวนของเจ้าหน้าที่
ตอนที่ไปรับตัวคุณทักษิณมาจากสนามบิน
เพื่อมาฟังคำสั่งของศาลเกี่ยวกับคดีที่มีอยู่นะฮะ
ก็เกี่ยวกับเรื่องของเส้นทางแล้วก็การรักษาความปลอดภัย
ดูแลความเรียบร้อยต่างด้วยนะครับ
นี่คือล่าสุดนะฮะที่แถวถนนรัชดำเนินกลางนะครับ